ให้กำลังใจกันเยอะเลยสำหรับแตงโมนิดา

ปัญหาเธอที่เจอเนี่ยเยอะเหลือเกิน

ทำให้น้ำหนักลดลงไปถึงเหลือ สี่สิบสี่
กิโลกรัม คุณพ่อโสที่ใส่แว่นคนนี้คุณผู้ชมค่ะ
และยังต้องรอลุ้นผลตรวจว่าจะเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือเปล่าด้วย
โอ้โหตายแล้ว นี่แล้วมีอีกหนึ่งเรื่องเลยนะ
รวมถึงเรื่องราวคอราคาซังค่ะของคุณนิกคุณาทิพย์
แฟนหนุ่มที่ยังเคลียร์ไม่ลงตัวกับอดีตผู้จัดการคุณพจน์อานนท์
หลังศาลรับฟ้องคดีหมินประมาทแล้วนะคะ
โอ้โหตายแล้วไปเป็นกำลังใจให้เธอกันดีกว่า
ค่ะ คุณพ่อก็ค่อนข้างที่จะ ซุดลงไปเยอะเหมือนกัน

แล้วก็น้ำหนักลดลงไปเยอะมากเหลือสี่สิบสี่แล้วอะค่ะ
คุณพ่อคือเป็นต่อมลูกหมากโต
แต่ยังยังไม่แน่ใจว่าชิ้นเนื้อที่จะเอาไปตรวจเนี่ยจะเป็นอะไร
เหมือนศาลรับฟ้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวตัวนิกว่ายังไงบ้าง
นี้ก็แล้วแต่ ศาลเลยค่ะ
เพราะว่าในรายละเอียดโมเนี่ยโมจะไม่รู้
ที่เป็นคดีอยู่คือคดีหมินประมาท
แต่ในส่วนในส่วนของเรื่องค่าตัวเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ไม่ได้เครียดถึงขั้นทำอะไรไม่ได้นะคะ
แต่ว่าก็มีกังวลใจทำไมเขาจะต้องมาแบกรับอะไรขณะที่เขาเองก็เสียเปรียบ ค่ะ คุณโมเขาก็โพสต์ด้วยนะคะว่ากว่าจะได้คบคุณนิกเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะมีมรสุมเหลือเกินค่ะนี่คือรายการให้
กำลังใจแฟนหนุ่มด้วยแล้วกัน เนาะ อืม ใช่นะ คะ เห็นว่าเร็วๆนี้เดี๋ยว ก็ต้องไปขึ้นศาลต่อสู้คดีกับพี่พศอีกนะคะไง ก็ต่อสู้กันต่อไปแล้วกันค่ะ ค่ะ